มีนักเรียนหญิงชั้นมัธยมปลายคนหนึ่งถูกชายชาวพม่าเข้ามา
ลวนลามอนาจารย์ด้วยการลูบเข้าที่ก้นนะครับขณะที่กำลังยืนรอพ่อมารับบนถนนย่านลาดพร้าว
โชคดีที่พลเมืองดีสามารถช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ทัน

นี่เป็นการบันดาลโทษะจากหัวอกผู้เป็นพ่อ
เมื่อสามารถช่วยเหลือลูกสาววัยสิบเจ็ดปี
ให้รอดจากโรคจิตได้ทันเวลา

ได้ยืนรอพ่อที่ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบ

แต่การยืนรอของเธอในค่ำคืนนั้น
เกือบทำให้เธอต้องตกเป็นเหยื่อของโรคจิตไปเสียแล้ว
เพราะระหว่างที่เธอกำลังตั้งหน้าตั้งตา

ชายเสื้อเหลืองกลับเดินมาที่ด้านหลัง

ก่อนที่จะวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว
แต่ถ้าว่าช่วงจังหวะของการวิ่งหลบหนีนั้น

ตัดสินใจควบสองล้อคู่กายของเขา

จนตามทันที่ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อย
ก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะตามมาผสมโรง
และผู้เป็นพ่อของน้องนักเรียนหญิงผู้เสียหาย

ในการระบายความคับแค้นใจ

มันอยู่ซอยเนี้ยลาดพร้าวร้อยสองเนี่ยมึงยังกล้า
เหรอ ฮะ เจอลูกหลานเราทำไง โทรโทรเรียกลูก

เด็กนะเนี่ย มึงไปทำทำไม

พลเมืองดีหลายคนได้เข้ามาช่วยเหลือนักเรียน

ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
ขณะนั้นกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับที่พัก
แต่ระหว่างทางเห็นนักเรียนหญิงรายนี้

เขาจึงตัดสินใจจอดรถเพื่อถามถ่าย
จึงทราบว่าเธอถูกชายเสื้อเหลืองกระทำอนาจารย์

เราก็แบบทำอะไรไม่ถูกเราก็ได้แต่โอเขา
น้องตอนนั้นทั้งร้องไห้ทั้งตัวสั่นใช่

หนูยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะอะไรอย่างนี้

ยังเด็กอยู่เลยนะทำไมเขาถึงทำหนูอะไรอย่างนี้
พ่อเขาได้เตะคนร้ายไปก่อนหน้านั้นประมาณสองสามทีนะคะ

แต่ว่าคนที่ยืนอยู่ข้างไม่ได้เข้าไปช่วยนะคะ

แล้วพอคนร้ายเหมือนกับพ่อเขาเตะเพื่อที่จะให้คนร้ายหยุด
แล้วคนร้ายพอเขาหยุดปุ๊บเขาก็ยังปฏิเสธอยู่ช่วงแรกนะ

แล้วน้องเนี่ยพ่อเขาก็ชี้เนี่ยลูกกูนะลูกกูนะอะไรอย่างนี้
คนร้ายเขาบอกว่าเขาทำครั้งแรกเขาจะไม่ทำอีก
อะไรอย่างนี้เขาก็พยายามแบบขอโทษ
ใช่คือตอนนั้นพ่อเขาก็โมโหแบบว่าให้ขอโทษลูกเขา
ลูกเขาก็แบบเสียใจอยู่ร้องไห้

คือพ่อให้โทรโทรแจ้งความเลย
ตอนแรกน้องก็ยังเหมือนกับว่าลังเลอยู่อะไรอย่างนี้
เราก็เลยพูดไปว่าโทรเลยนั้นตัวเล็กโทรเลย
โทรเลยลูกมันจะได้เข็ดเอาตำรวจจับไปเลย

ที่ทราบชื่อในเวลาต่อมาคือนายไซ

ถูกตำรวจสนวังทองหลางจับกลุ่มตัว

ก่อนที่จะมีการผลักดันออกนอกประเทศ
และขึ้นบัญชีดำให้เป็นบุคคลอันตราย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน